แล้วก็จะดีใจชื่นใจเสมอที่เห็นยอดของคุณผู้ฟังมากขึ้นเรื่อยนะคะ
เผื่อว่าเราจะได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นกันช่วงอากาศร้อนค่ะ
และแน่นอนตอนนี้เรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ

ตอนแรกเลยว่าจะได้สาดน้ำสงกรานกันแล้วปีนี้

ปีนี้อาจจะมีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากันนะคะ

ฉลองสงกรานต์กันอย่างสงบสงบและปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ
ไหนมาดูคำถามที่ส่งเข้ามาในวันนี้ซิ

สวัสดีค่ะเรามีปัญหาหนักใจที่ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงมาปรึกษาพี่อ้อยนะคะ

ใครก็ตามที่มีปัญหาส่งเข้ามาได้ทางอีเมลเลยก็ได้นะคะ
อันนี้บอกว่าเรากับแฟนแต่งงานกันมาห้าปี

คนโตเป็นผู้ชายอายุสี่ขวบกำลังซนเลยค่ะ
คนเล็กเพิ่งจะครบขวบไปต้นปีเป็นผู้หญิง
สามีเราเป็นพนักงานบริษัทเอกชนตำแหน่งระดับหัวหน้า

ก็มีขายของออนไลน์บ้างแต่รายได้ไม่เยอะ
วันหนึ่งเรามีเรื่องต้องผิดหวังกับสามี
คือเมื่อต้นปีอะค่ะมีผู้หญิงคนนึงติดต่อเรามา
บอกว่าสามีเราน่ะทำเขาท้องเราอุ้มลูกอยู่
ตกใจมือสั่นไปหมดเลยก็เลยให้แม่สามีมาคุยแทน
เขาบอกว่าสามีเราไปเที่ยวแล้วก็นอนด้วยกัน
เขาท้องก็เลยไปหาทางติดต่อสามีเรา
อยากให้สามีรับผิดชอบ เราก็รอสามีนะคะ
รอเขากลับมาแล้วถาม
สามีสารภาพว่าเขาเคยมีอะไรกับผู้หญิงในที่เที่ยวจริงๆ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก
เขาบอกว่าเคยทำแค่ครั้งเดียวแต่ใจเราคือไม่เชื่อ
รู้สึกผิดหวังมาก เราก็เลยถามว่าแล้วจะเอายังไง
สามีบอกว่าเขาจะไปขอคุยกับผู้หญิงคนนั้นก่อน

ผู้หญิงคนนั้นยื่นข้อเสนอมาว่าให้สามีรับเป็นเมียน้อยค่ะ
ส่งค่าเลี้ยงดูเดือนละแสน
โห เขาจะอยู่เฉยไม่วุ่นวายอะไร
แค่มาเยี่ยมบ้างแต่ถ้าลูกโตมาต้องจ่ายค่าเทอมด้วยนะ
แต่เราไม่ยอมค่ะคือเขาเรียกเงินเยอะไป
อีกอย่างก็ยังมีลูกเราอีกสองคนไหนจะมาขอเป็นเมียน้อยอีก

เขาก็เงียบไปค่ะแล้วก็บอกว่าหรือจะให้เขาไปทำแท้ง
ถ้าจะไม่รับผิดชอบก็จ่ายค่าทำแท้งมาหกแสน
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นลูกสามีเราแน่นอน
โห อันนี้ขู่กรรโชกเหมือนกันนะคะเนี่ย
เรากับแม่สามีที่ฟังอยู่ด้วยกันก็พากันช็อก
สามีถามว่าเอายังไงดีอยากให้เงินไปทำแท้งให้จบไป
เขายอมรับเรื่องที่ผิดแต่เขาก็ไม่อยากจะถึงขนาดต้องหย่ากับเรา
เขารู้ว่าเราคงไม่ยอมให้เขามีเมียน้อยอยู่แล้ว
ถ้ามีเราก็คงไม่อยู่เขาเองก็ไม่ได้อยากได้ผู้หญิงคนนั้น
แม่สามีก็บอกว่ายอมรับการตัดสินใจของเราเหมือนกัน
ทีนี้ก็ตกมาที่เราสิคะ จะให้ผู้หญิงคนนั้นไปทำแท้ง เราก็รู้สึกผิด
คิดถึงหน้าลูกของเด็กคนนั้นเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะเขาก็มีสิทธิ์เกิดมา
หนักใจจังเลยค่ะ ควรตัดสินใจยังไงดี
เออนะอยู่ๆกลายเป็นปัญหาของน้องเฉยเลยอะ
ตกลงคนนั้นเขามีลูกหรือแค่มีเด็กไว้เป็นตัวประกันนะคะ
ในที่สุดนะปัญหานี้ไม่ควรตกอยู่ที่น้องนะคะ
คนสร้างปัญหาเขาควรไปตามแก้ปัญหาเอาเอง
สามีเรารับผิดชอบเรื่องนี้ยังไงเมื่อเขาผูกเขาต้องแก้ค่ะ
เราก็อยู่ในที่ทางของเรา แค่เงื่อนไขของเราต้องชัด
เรารักเขาเราไม่เห็นมีใคร เขารักเรายังไงคะ
ถึงได้ไปสร้างปัญหานอกบ้านขนาดนี้
ตอนนี้ประคองหัวใจลูกให้ดีที่สุด เขาถามเราว่าจะเอายังไงดี
ก็บอกเขาดีๆว่าแค่ตอนนี้นะฉันต้องรับมือกับความเสียใจที่เธอนอกใจ
ฉันก็แทบไม่ไหวแล้ว สุดแท้แต่เธอแล้วกัน
คือเงินขนาดนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่อ้อยบอกว่ามันเหมือนกันโชคทรัพย์อะจริงๆนะ
แต่ถ้าสามีไม่ได้ไปทำผู้หญิงหน้าไหนก็มาเรียกเงินขนาดนี้ไม่ได้ไงคะ
ฉันเสียใจนะที่เธอทรยศหัวใจฉันและหัวใจลูก
ฉันเองก็ไม่ง่ายที่จะต้องปรับใจเพื่อให้อภัยเธออีกครั้ง
เพราะว่าเธอน่ะพังความเชื่อใจทั้งหมดที่ฉันมีไปแล้ว
แล้วให้เขาไปจัดการปัญหาของเขาค่ะ
จะเจรจาหรือจะฟ้องใดๆนั่นคือปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาเรา
บางทีนะคนอย่างเธอต้องเจอผู้หญิงอย่างนั้นแหละ
อย่าคิดว่าจะเอาเปรียบใครง่าย
เอาเข้าจริงนะคะก็ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้น
ไม่ได้ดูเหมือนมีความเป็นคุณแม่เท่าไหร่เลยอะ
จะฆ่าลูกแลกเงินก็ยังได้นะคะ
คือกะจะได้เงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวเลยทีเดียว

คนทั้งสองคนควรรับผิดชอบร่วมกัน

ที่สุดแล้วถ้าให้เงินเขาไม่ได้

ใครจะไปรู้ว่าการเรียกเงินจะจบสิ้นจริงหรือเปล่า
ถ้าจะให้ทำแท้งเขาเรียกตั้งหกแสน

เรียนคุณแม่สามีด้วยนะคะว่า
แค่สามีนอกใจอะหนูก็แย่พอแล้วนะคะคุณแม่คะ
ให้ลูกชายคุณแม่ได้แก้ปัญหานี้เถอะ
จะให้หนูทั้งเสียใจและเสียเงิน
ใจร้ายกับหนูไปหน่อยหรือเปล่า

ลูกสองคน คุณพ่อจะดูแลหัวใจเขายังไง

เรารับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากลำบากแล้ว
อย่าดึงเราเข้าไปยุ่งกับปัญหาที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมาเลย

เพราะบางทีอะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งอะค่ะ
เราได้ยินสำนวนสุภาษิตนี้มาบ่อยเนาะ
แล้วในที่สุดต้องตามไปแก้ปัญหาของความไม่รู้จักพอของเขาเนี่ย

ในส่วนของตัวน้องเองนะคะพี่อ้อยว่า

ถ้ารักกันมากๆยากตรงไหนที่จะซื่อสัตย์
และเมื่อเขาเลือกจะไม่ซื่อสัตย์แล้วหนึ่งครั้ง

เราเองทำมาหากินเองได้ไหม

ถ้าสามีไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไง
ให้ผู้หญิงคนนั้นหลอกฟันเงิน

สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียดค่ะ
ที่จะมีผลกระทบมาสู่บ้านเรา
อย่างน้อยเราต้องหาทางสร้างอีกหนึ่งกระเป๋าของเรา
ฝากชีวิตไว้ที่เขาไม่ได้เต็มหัวใจแล้วนะคะ
ความรักเป็นเรื่องไม่แน่นอนที่สุดในโลกค่ะ

ต่อให้มีคู่ก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะข้างหน้าไม่มีใครมองเห็นนะคะ
ว่าเขาจะกลับมารักเดียวใจเดียวอีกไหม
หรือแม้แต่จะสร้างปัญหาอะไรให้ครอบครัวเสียใจอีกหรือเปล่า
ตุ๊กก็เล่าถึงเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในครอบครัว
จนกระทั่งถึงวันที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่คิดมาเสมอว่า
ไม่มีวันหรอกที่สามีจะทิ้งฉันเขารักฉันจะตาย
และในอารมณ์หนึ่งเขามีความรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าอยู่หน่อย

ผู้ชายคนที่รักฉันมากๆจะมีโอกาสทิ้งฉันได้ยังไง

มันเป็นเรื่องไม่แน่นอนจริงนะคะพี่
ใช่ค่ะไม่ใช่เกี่ยวกับน้องตุ๊กคนเดียวนะคะ
ทุกชีวิตบนโลกนี้เราต้องดูแลความรักดูแลชีวิตคู่
ให้เหมือนกับว่าข้างหน้ามันไม่มีอะไรแน่นอน
ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้
ไม่ใช่การแช่งใครนะคะถือว่าเป็นมรณานุสติอย่างหนึ่งเนาะ

หมดอายุรักกับหมดอายุไขอะไรมาก่อน
ยิ่งมีลูกนะคะยิ่งต้องวางแผนคร่าวๆเอาไว้

ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นจะได้ตั้งตัวให้ทัน
ตอนนี้ต้องมาดูกันนะคะว่าสามีจะแก้ปัญหานี้ยังไง
เราอาจจะรู้จักสามีเรามากขึ้นอีกมุมหนึ่ง
ให้กำลังใจนะกับการแก้ปัญหา
ที่เกิดจากการไม่รู้จักพอของเขา

เราจะไม่ให้มีเมียน้อยหน้าไหนมาทำให้ลูกเสียใจนะ
ฉันก็จะปกป้องพื้นที่ของครอบครัวเรา
ไม่รับผิดชอบของแถมนอกบ้านของใคร
เผื่อปัญหานี้จะเป็นบทเรียนเตือนใจเขา
ถ้ามีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นก็บอกให้เขา

ยังไงก็ตามทีสองคนคือต่างคนต่างผิดในเรื่องเดียวกัน
ถ้าจะเรียกร้องอะไรคุยกับสามีเราก็แล้วกัน

เราก็เป็นแม่และหนูก็จะเป็นแม่เหมือนกัน
ถ้าตั้งใจจะไปทำแท้งจริง
แล้วคิดราคาถึงขั้นหกแสนเนี่ย
เฮ้ยชีวิตลูกมีค่าตีเป็นราคาได้จริงหรือ

ถือว่าเป็นการเป็นผู้ให้แล้วก็เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็แล้วกัน
แต่ถ้าพูดไปแล้วเขาจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของเขาค่ะ
บางทีนะคะความมักง่ายเวลาที่เกิดปัญหาเนี่ย

ชีวิตควรเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง
แล้วความถูกต้องจะปกป้องเรา
ถ้าเป็นประเภทแบบผิดถูกรู้หมดแต่อดไม่ได้
มันก็จะมีปัญหามาให้แก้ไม่รู้จบแบบนี้แหละค่ะ
อย่าพยายามไปช่วยหรือแก้ปัญหาให้เขาจนเราเจ็บนะคะ
แค่เขาไปทำคนอื่นท้องและมาเรียกร้องแบบนี้
ก็ถือว่าเป็นการทำร้ายเราที่สุดอีกครั้งหนึ่งแล้ว

ไม่รู้ว่าตอนนี้หัวใจลูกจะถูกทำร้ายไปถึงขั้นไหน
ไม่ได้บอกว่าให้น้องเป็นภรรยาที่ใจร้ายต่อสามี
แต่แค่บางทีการไล่ล่าแก้ปัญหา
ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นจากความมักง่ายของเขา
คนบางคนไม่ได้รู้สึกเห็นคุณค่า
แต่อาจจะแค่เคยตัวก็เป็นได้นะคะ
มีสติในการปกป้องหัวใจและปกป้องครอบครัวของตัวเองให้ดีที่สุด
ในวันนี้โหมดเสียใจคือเสียใจ
แก้ปัญหาก็ต้องใช้สมองสติในการแก้ปัญหา

ไม่อย่างนั้นสามีเราจะรู้สึกเสมอว่า
ทำเฮออะไรก็ได้เดี๋ยวภรรยาช่วยเคลียร์ให้
อย่าให้เขาหวังสูงจนเกินไปค่ะ
ขอบคุณมากในความไว้วางใจที่ส่งคำถามกันเข้ามานะคะ

รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร